เดี๋ยวพาไปดูกับอาหารที่เป็นอาหารสำหรับยำ

เพราะเป็นการรวมเอาสองสิ่ง

ยำกล้วยตากยั่วๆค่ะ
เมนูแนะนำของอำเภอเรานะคะ

รับรองแซ่บแบบยั่วยั่วยั่วยั่วยั่วยั่วจ้า แซ่บแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึงทรวงแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึง
สวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวง
แซ่บอีหลี
ยำกล้วยตากยั่วจ้า
คุณเคยคิดไหมล่ะว่ากล้วยตากจะเอามาทำเป็นยำได้
ไม่เคยคิดปกติคุณเอามาให้ทานนี่ก็ทานเปล่านะ

แต่เนี่ยเอามาทำเป็นยำกล้วยตาก

โอ้โหไปที่ร้านนี้นะครับ
ร้านเจ๊แอมยำกะเทย

ไปสิจ๊ะไปร้านนี้กันจ้า

ได้ลองลิ้มลองกันแล้วก็ทุกเมนูของเขาอร่อยเด็ด

แล้วไปเจอกับยำนี้เข้าไปโอ้โหลูกค้าตาตั้งเลยครับ

เมนูยำกล้วยตากกุ้งสุก

หรือยังไงหรือก็ต้องเอากุ้งที่ผ่านวันพฤหัสไปแล้ว
คือมันก็จะผ่านวันพฤหัสก็จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์

นี่เป็นกุ้งที่เอาไปลวกจนสุกแต่ว่า สุกแบบสะดุ้งน้ำเดือด อ๋อ

ใช่แบบนั้นแหละครับ
แล้วก็รสชาติของกล้วยตากอย่างที่หลายคนทราบกันดีถ้าเคยทาน

กล้วยตากพิสุโลกเขาดังอยู่แล้วด้วยอะ
ใช่ครับทุกพื้นที่เขาทำหมดกล้วยตากนะครับ
แต่ที่นี่ก็อร่อยเด็ดเหมือนกัน
เขาเอากล้วยตากมาตัดเป็นชิ้นเล็กแบบนี้
แล้วก็ใส่ไปพร้อมกับน้ำยำสูตรเด็ดที่คิดค้นขึ้นมา

ใส่ลงไปทีละตัวสองตัวสามตัว

แล้วก็มาคลุกเคล้าคลุกเคล้ากันแบบนี้
โอ้โหไม่ไหวแล้วคุณชนะ
สั่งด่วนอันนี้คือหัวปรี
ใช่ครับมันจะรสชาติฝาด

ทานไปพร้อมกับรสยำที่
เห็นแล้วแบบอีฉันแบบว่าสำลักอะ

น้ำลายไหลน้ำมูกไหลเลยอะ
จามเลยค่ะอยากจะกินเดี๋ยวนี้คือ
นึกถึงกลิ่นของความจัด
จ้านนี่แบบกลั้นไว้ไม่อยู่จริง
ริงอะ น้ำย่อยมันออกอะเนาะ
ต้องขออภัยคุณชนะจริงดิฉันกั้นไม่ไหวค่ะ

ไม่เคยเจอใครจามใส่ตอนผมอ่านขนาดนี้

คือคุณชิสาเนี่ยเขาเห็นพริก
แล้วแบบพริกเยอะมันเข้าจมูก
จริงมันดูแบบจัดจ้านเห็นแบบนี้แล้วโอ้โห

แซ่บหลายเดอร์หลายเดอร์เลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็ดูหน้าค่าตามันน่ากินน่ากินขนาดนี้
เด็ดมันอยู่ที่น้ำยำอย่างที่ผมบอก

น้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าวและน้ำตาลปี๊บ อ๋อ
มันเลยเข้มข้นหวานมันแล้วมีความหอม

แล้วน้ำยำของเขาเคี่ยวนานถึงสามชั่วโมงนะ
กว่าจะเอามาประกอบอาหารได้
แล้วที่สำคัญเจ๊เนี่ยเจ๊แอมเนี่ยนะครับเลือกวัตถุดิบที่มีความสดใหม่
คุณภาพแบบคับจอเลยทีเดียว

ดูถ้าเป็นยำทะเลก็มาแบบนี้

กับเมนูที่เราแนะนำมากับเมนูยำกล้วยตากกุ้ง สุกสะดุ้ง

แล้วถ้าเป็นเมนูอย่างอื่นล่ะก็มีเหมือนกัน

หลายเมนูครับคุณชิสาฮะ
แล้วก็ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่สามสิบบาท

ผมว่าไม่แพงจนเกินไปถ้าแพงที่สุดของเขาก็คือเป็นยำทะเล

มีหอยมีปูมีปลาหมึกมีกุ้งค่ะ

หรือว่าที่อยู่ใกล้เคียงอยากจะรู้มันอยู่ตรงไหน

ร้านเจ๊แอมยำกระเทย

อยู่ที่บ้านบางกระทุ่มอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ร้านเปิด ทุกวันตั้งแต่เวลาบ่ายสามจนถึงสองทุ่ม

เก้า หนึ่ง แปด สาม เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เจ๊แอมยำกระเทย

คือมันมีหลากหลายเมนูมากคุณดูเนี่ย

แล้วก็ใส่ข้าวโพดใช่ไหมคะ

ยุคนี้พศนี้มันเป็นปีแห่งการกินยำจริง
คือหลายร้านเนี่ยเขาเปิดยำหลากหลายเมนู
แต่ว่าแต่ละร้านเขาก็จะมีจุดเด่นมีเอกลักษณ์ที่มันแตกต่างกันออกไป
แล้วเขาก็ว่ากันว่ากะเทยเนี่ยถูกสาปให้ขายยำ

นี้ดิฉันไม่ได้คิดเองเขาบอกว่ากระเทยเนี่ยนะถูกสาปให้ขายยำเพราะว่ากระเทยเนี่ยเป็นคนเป็นแบบเพศที่ทำยำได้อร่อย แซ่บถึง เครื่อง อ๋ อ
มือนึกออกไหม แล้ว ผู้หญิง ก็ถูกสาปให้ต้องเป็นคนกิน ตลอดเลย จ่าย เออเออ เออ เออเออ แล้วผู้ชายก็ถูกสาปให้เป็นคนจ่ายดิฉันว่าอันนี้นี่แม่นมากเลย
ต้องมีกลิ่นสาบแน่นอนไม่งั้นคุณชิสาจะไม่จามดิฉันขออนุญาตเหยียบ กลัว กลัวอ่าน ไปแล้วจะจามด้วย ก็ ก็เหยียบ หน่อย เหยียบ จะจามอีกแล้วเข้ามา เข้ามาก่อน มาก่อนมามาร่วมกลิ่นสาบด้วยกัน เอาล่ะ